ต่อนะคะ ทำไมอะ
มันมีเรื่องดิวลับเกิดขึ้น มีเรื่องความลับเหรอ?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

เป็นแบบแนวฮาของซุปตาตัวแม่นะคะ

เขาบอกว่ามีการโป๊ะแตกพี่อ้ำหลุดกลางวงสัมภาษณ์
คืออย่างที่ทราบกันดีนะคะพี่เอสุปชัยของเราตอนนี้

นอกจากจะเป็นผู้จัดการดาราแล้วยังควบตำแหน่งเป็นดาราน้องใหม่

ซึ่งผู้จัดการก็ไม่ใช่ใครหรอกคุณอ้ำนี่แหละค่ะ
ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ควงกันออกงานนะคะบอกเลยความสวยสูสีอีหลีอีหล่อค่ะ
งานนี้นะคะพี่อ้ำเองก็หลุดบอกดิวรับเรื่องค่าตัว
บอกว่าดาราสาวน้องใหม่คนนี้เขามีการต้องดิวลับกันก่อนนะคะ

ซึ่งได้ยินแล้วได้ยินตัวเลขแล้วนะคะผู้จัดการที่รับงาน
โอ้โหพี่เอมีร้อนหนาวเลยแหละ

วันนี้เราต้องเดินสวยแข่งกับอ้ำพัชราภา
ก่อนเริ่มงานก็เห็นแย่งมุมกันใช่ไหมคะ อ๋อ

แล้วอ้ำก็ชอบฝั่งซ้ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะอ้ำ สวย

ชนะแต่สักพักจะเห็นถ้าบนเวที

ดาวแบบกระเถิบดาวแบบกระเถิบกระเถิบแบบเนี้ย อันได้เงินค่าเป็นผู้จัดการแล้วนะ ใช่ นี่เขาหางานให้ ไม่ได้แค่สี่แสนเอง สี่ อ้าวสี่อะไรห้าไม่ใช่เหรอ อ๋ออ๋อให้ไมค์ไปแสนนึงเออลืมไปเดี๋ยวค่ะแบ่งให้เพื่อนอ้ำด้วยค่ะใช่ อุ้ยแต่เราบอกออกสื่อไม่ได้นะ เขาบอกว่า
หาให้อีกนะ เดี๋ยวจะหักให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย จะหักให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ไม่จริงไม่จริงไม่จริงพูดเล่นค่ะ
ล่ะ จริง นอกจากโดนปล้นแล้วนะคะ หักแบบครึ่งๆเลย ใช่ตาวาวเลยนะ

ตอนนี้พี่อ้ำเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาโสดใช่ไหมคะ

อ้ำบอกว่าตอนนี้หลังจากปิดกล้องละครแล้ว
ขอทุ่มเวลาให้กับหนุ่ม
เราก็ตกใจอ้าวไหนบอกว่าโสด

ใช่ดูข่าวบันเทิงต้องตกใจ
เพราะพี่อ้ำบอกว่าหนุ่มคนนั้นก็คือพระเอกซีรีส์จีน
เรียกว่าติดงอมแงมเลยคุณผู้ชมนะคะ
ถึงขั้นเพ้อโทรไปวีดแบบกับเพื่อนรอบตัวเลยค่ะ
คือแบบว่าเฮ้ยแกสิ่งนี้ดีจังเลยอะไรอย่างนี้

ชอบเป็นบ่อยค่ะดูซีรีส์จีนเสร็จปุ๊บก็แบบโทรมา

เห็นบอกว่าตอนนี้หลงอยู่กำแพงเมืองจีน

ร้อยกว่าตอนเหรอพี่อ้ำ

ปวดหลังนะคะตอนนี้อ้ำลงจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้เลย
มันมันดียังไงครับกำแพงเมือง

โอ๊ยชอบหลายไม่เอาไม่พูดหรอกชอบหลายคนเลยค่ะ
นอนก็เพ้อตื่นก็เพ้อ
ดูแววตานะคะ รู้เลยว่าชอบจริง
พระเอกซีรีส์จีนนะคุณผู้ชมค่ะได้ดูสักครั้งหนึ่งโอ้โหจะดูตกยาวเลย

ฉันยังไม่ไปสายนั้นดิฉันยังวนอยู่ในสายโอป้าเกาหลีแต่เดี๋ยวจะลองแวะไปดูจีนบ้าง
โดยเฉพาะจีนแบบกำลังภายในแบบเล่นผ้าอย่างนี้

ค่ะจอยทั้งจีนทั้งไทยทั้งเทศ

เอาไปดูสาวสวยในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่า

สาวอายุสี่สิบเนี่ยถือว่าไม่แก่นะ ค่ะ

พี่แจ๊คก็ไปห้าสิบแล้ว อ๋อโอเคพี่แจ๊คก็สี่สิบกว่า ไว้บ้ายังไม่ถึงเดี๋ยวคนดูเขาเชื่อ
แต่ว่าเนี่ยดูสีหน้ายังตึงจมูกตึงปากตึงหูตึง